แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพูดเตือนภัยกันทุกวันก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
คือมันเกิดขึ้นทุกวีทุกวันแล้วก็มันไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยที่เราต้องมาเล่ากันฟังแบบนี้
เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมนั้นมีสติทุกครั้งในการขับรถ
ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่งที่พยายามจะแซง
แต่พอแซงไม่พ้นอุบัติเหตุมันก็เกิดสิครับ
ดูกันไปเรื่อยนะฮะกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภาพที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดไอ้วงกลมสีแดง
แสดงให้เห็นถึงชัดเลยว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว
แถวไหนบริเวณช่วงหน้าร้านอังเปล่าหมู่สองตำบลหนองตำลึง
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับชนกันก็ค่อนข้างหนักหนาสาหัส
เพราะว่า เบียดกันแล้วเสียหลักไปชนกับอะไร เบียดกันมาเลย
เสาไฟฟ้าด้วยเล่าแบบนี้ละกันนะครับว่ารถที่จะแซงมาคือรถกระบะสีขาว
ทะเบียนงองูบใบไม้หกเก้าเจ็ดหกชนบุรีคือวิ่งมาเลนขวาสุด
แล้วพอมาถึงช่องทางที่เป็นคอขวดคือมันก็จะบีบเลนเข้ามาไง
พยายามนะที่จะแซงรถกระบะสีดำ ทะเบียนงองูต่อ ค่ะ
ต่าห้าสี่เจ็ดหกเอาง่ายๆมันมีสองคันกระบะขาวกับกระบะดำไอ้กระบะขาวจะแซงกระบะดำ
แต่มันแซงไม่พ้นก็เลยไปเบียดไปชนท้ายกระบะสีดำ
เสียหลักทั้งคู่รถก็เลยไปชนกับเสาไฟที่อยู่เกาะกลางถนน
พังเสียหายยับเยิน เจ้าหน้าที่ก็ลงไปพื้นที่เพื่อตรวจสอบเลยนะครับ
นายพานุสักพรมกองอายุสามสิบเอ็ดปีคนขับกระบะสีขาวที่พยายามจะแซงอะ

โอ้ดูสภาพรถแล้วเนี่ยนะต้องบาดเจ็บล่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะ
ส่วนรถกระบะสีดำทะเบียนงองูต่อเต่า
ชลบุรีเนี่ยสภาพท้ายก็มีรอยชนอย่างที่ผมบอกคือโดนชนท้ายเพราะว่าไอ้คันขาวมันแซงไม่พ้น
สภาพก็เสียหายเหมือนกันไปถามคนขับก็คือนายเฉลิมพลบุตตะอายุยี่สิบหกปี
คนนี้ คนที่เขาขับกระบะสีดำมาดีๆแล้วก็โดนชนท้าย
เขาเล่าว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
สภาพแบบว่ายังตกใจอยู่นะคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหมันน่าตกอกตกใจเพราะอยู่มันมีรถมาเบียดเขาอะ
แบบนี้ถือว่าเป็นการขับรถโดยประมาทอย่างแท้จริงนะฮะ
ก่อให้เกิดความสูญเสียสูญเสียอะไรบ้าง

อีกอย่างหนึ่งก็คือเสาไฟฟ้า

พอเสียหายปั๊บสิ่งที่ตามมาคุณต้องไปชดใช้ให้เขานะครับ
แล้วผมบอกเลยนะครับว่าไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ยต้นหนึ่งมันไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ
แพงนะคะ ไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่นนะฮะต้นเป็นแสนนะครับ
บางทีมันก็กระทบต่อส่วนรวมด้วยบางทีไฟด่งไฟดับอะไรไปอีกอะ ครับ
เอาล่ะผมบอกแบบนี้แล้วกันเพราะว่าการที่เพียงแค่เรานั้นประมาท
หรือว่าอยากจะใช้ความเร็วในทางที่เสี่ยง นิดเดียวเท่านั้นในการตัดสินใจ
มันทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้และสิ่งที่ตามมาโอเคคุณอาจจะไม่เสียชีวิต
แต่คุณต้องตามไปเสียค่าเสียหายชดใช้ค่าเสียหายอีกเพียบเลย
ต่อให้มีประกันก็เหอะยังไงก็ต้องเสียตังค์อยู่ดี
ค่ะมีแต่เสียกับเสียนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นระมัดระวังดูข่าวเอาไว้ก็เป็นอุทหรณ์ให้สอนใจพวกเราค่ะ
ที่มาเล่าสู่กันฟังทุกวี่ทุกวันแบบนี้อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ
ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
บอกย้ำเตือนกันเป็นประจำทุกวันแหละเพราะว่าเรารักคุณผู้ชมนั่นเองนะจ๊ะ